อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องของผัวเมียนะคะเมียสุดกลั้นผัวมีกิ๊ก
ทีนี้ปรากฏว่าเห็นคาตาว่ากิ๊กเนี่ยส่งข้อความผ่านทางมือถือ
ขณะที่กำลังนั่งคุยเคลียร์ใจกันอยู่เนี่ยนะคะ
ภรรยาก็เลยสุดทนโมโหคว้าปืนยิงผัวจนเสียชีวิตค่ะ
ที่เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรติดตามจากรายงานกันค่ะ
นี่คือสภาพศพนายชอบเกิดสุริยงอายุหกสิบสองปี
ถูกรัวยิงเสียชีวิตภายในห้องนอนในอำเภอเมืองราชบุรี
ใกล้กันมีนางรัตนาวันเกิดสุริยงอายุ สี่สิบเก้า ปี
ภรรยายืนรอมอบตัวกับตำรวจ

โดยยอมรับว่าตัวเธอเป็นคนลั่นไกดับชีวิตสามี
เนื่องจากจับได้ว่าสามีไปมีกิ๊ก
หลังเกิดเรื่องลูกสาวผู้ตายวัยสิบเจ็ดปีที่ต้องกำพราพ่อ
เล่าว่าวันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้
ระหว่างที่เธอนอนอยู่ในห้องนอนที่เกิดเหตุ
ต่อมาพ่อได้กลับมาจากเลิกงานเดินเข้าไปในห้อง
จากนั้นแม่ก็เดินตามเข้าไปแล้วไปนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ปลายเตียง
ต่อมาแม่ก็ไล่เธอออกจากห้อง บอกว่าขอเวลาให้พ่อกับแม่เคลียร์ใจกันหน่อย
ขณะนั้นพ่อของเธอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเอาโทรศัพท์มือถือวางไว้บนเตียง
จู่ข้อความจากกิ๊กก็แจ้งเตือนเด้งขึ้น
ทำให้แม่รู้สึกโมโหจนเกิดการทะเลาะกัน
ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
จึงวิ่งเข้าไปดูพบว่าแม่เป็นคนก่อเหตุยิงพ่อตายคาเตียง
พ่อหนูอะค่ะก็ทักไปว่าเนี่ยแก้มคุณหอมจังเลยอะไรแบบ

ค่ะแม่หนูก็คิดว่าต้องไปอะไรกันแล้วอย่างเงี้ย
มันไม่มีความหมายอะไรแบบเนี้ยเขาก็คิดอย่างนี้ใช่ไหม เห็นบอกว่าล่าสุดเหมือนนัดไปเจอกันใช่ไหม เมื่อวันที่เท่าไหร่ ใช่ ก็

วกกับตัวเธอเองก็เป็นคนรักสามีมาก
ที่ผ่านมาก็มักจะระบายเรื่องความเจ้าชู้ของสามีให้ฟังบ่อยครั้ง
แม้จะคบกันมากว่า ยี่สิบ ปี
ปล่อยให้มีลูกอายุสิบเจ็ดปี
ก็คิดว่าคงจะมัดใจสามีได้
แต่สามีก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้

แต่มารู้ตอนหลังว่าไม่กลับบ้านกลับช่องอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าอัดอั้นตันใจนะ
เขาว่าเออถ้ามีลูกผู้หญิงคนคงมัดใจแฟนเขาได้อะก็เลยปล่อยมีลูกผู้หญิงเนี่ยที่รู้มาตั้งนานนะ
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจตั้งข้อหานางรัตนาวัน
ข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา

ลูกชายที่เคยมีกับอดีตภรรยา

โดยนำศพไปทำพิธีกรรมทางศาสนาที่สมุทรสาคร
ฉากสุดแค้นแสนรักที่ลูกต้องมากำพราพ่อ
และแม่อาจต้องติดคุก ทีมข่าวไทยรัฐ